จะคิดเนาะว่าตรงถนน มันจะมีหลุมอยู่ตรงนั้นน่ะ แล้วอยู่ดีๆนะขี่มอเตอร์ไซค์ มาผู้หญิงคนนี้แล้วก็ร่วงลงไปเลยอะค่ะ ใช่ ค่ะ อุ๊ย อืม ครับ อ่าฮะหายจ๋อมลงไปได้ ทันทีเลย คุณ
หลุมตรงนั้นเป็นน้ำดำน้ำคลำอยู่อะค่ะมีภาพจับจังหวะตอนเธอร่วงไปทั้งคนทั้งรถได้นี่ลูกศรแดงมาแล้วค่ะมาแล้วริมขอบทางเห็นไหม
เหมือนมีการก่อสร้างหรือทำอะไรอยู่จังหวะนี้คุณผู้ชมที่แรกเท้าลงไปก่อนเอ้าเอ้า นี่มันทะลุมิติไปที่อื่นหรือเปล่า
นั่นอะมันคงไม่ทะลุมิติไปไหนอะค่ะแต่ลงไปข้างล่างน่ะ เนี่ยนึกว่าหลุมทะลุมิติคันอื่นเนี่ยรอดได้นะคุณนะ
ใช่ คันอื่นค่อยมาค่อยมารอดได้แต่คันผู้หญิงคนนี้ไม่รอดนะฮะแล้วดูคนที่ขี่รถจักรยานยนต์แถวนี้ก็ลงไปช่วยนี่คุณ
เนี่ย มันทั้งบีบทั้งเบียดอะไรกันเยอะแยะแบบนี้ วุ่นวายกันแบบนี้นะฮะ โอ้ โห ใช่ แล้วภาพนี้เราซูม ให้คุณผู้ชม ดูนะซูมแบบเต็มที่เลยอะเห็นน้ำที่มันกระเพื่อมออกมาตรงนั้นไหม ครับ

ตอนแรกเห็นไหมเธอพยายามเอาเท้ายันแล้วเนาะ
ดูภาพกี่ทีกี่ทีกี่รอบมันก็หวาดเสียวอะค่ะ
เนี่ยคนเห็นคลิปนี้ด่าใครรู้ไหมคุณ
ด่าผู้รับเหมาหรือด่าหน่วยงานที่กำลังทำถนนตรงนี้นะฮะ
เพราะถ้าดูจากคลิปแล้วเราอาจจะไม่เห็นสภาพถนนจริง

แล้วก็ไปช่วยเหลือผู้หญิงคนนั้นขึ้นมานะคะ ครับ
ดูสภาพถนนกันหน่อยดูกลางวันด้วย

บางคนจะด่าหนักกว่าเดิมหรือเปล่าเออนี่ค่ะ

คุณสืบสกุลแล้วที่มองไปเหมือนกับมันแบบดูไม่เท่าไหร่ตื้นแค่เข่าหรือเปล่า

โอ้โหแล้วมันขอบทางพอดิบพอดีอันตรายรถก็สัญจรเยอะนะ
ทำไมไม่มีฝาอะไรมาปิดไม่มีตะแกงไม่มีอะไรเลยเหรอ?

จุดตรงนี้ค่ะกล้องวงจรปิดที่เขาจับภาพไว้ได้
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนค่ำตรงแยกตลาดมาบยางพรที่ปลวกแดงเนี่ยนะ
แล้วพอเราเห็นสภาพแบบนี้นักข่าวเราไปดู
โอ้โหหลุมไปดูตอนเช้านี่กว้างสักเกือบสองเมตรได้นะ
ยาวประมาณสักสี่เมตรลึกเมตรครึ่งอย่างที่บอกค่ะ
คนที่เขาดูแลร้านค้าอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุ
หลุมตรงนี้ผู้รับเหมาขุดขึ้น
เอ้าแล้วมาขุดอะไรริมถนนแบบนี้
เขาจะระบายน้ำเสียที่ไหลมาจากบ้านเรือนร้านค้า

น้ำมันจะเจิ่งนองไปบนพื้นถนนหมดเลย
แล้วก็ทำให้ผู้รับเหมาสร้างถนนไม่ได้

เขามีการทำท่อระบายน้ำมาจนถึงตรงนี้ไง
แล้วเขาบอกว่าที่มันทำท่อระบายน้ำต่อไม่ได้

ก็เลยอยู่ระหว่างย้ายท่อปลาปลาอยู่คุณ

เขาบอกว่าชาวบ้านก็พยายามที่จะทำทุกวิถีทาง
ในการที่จะไม่ให้คนตกหลุมลงไป

เอาไม้อะไรมาฝังไว้แบบนี้เนี่ย

มันก็จมลงไปมันก็หายไป
แล้วถนนตรงนี้โอ้โหผู้คนสัญจรเยอะเลย
เขาบอกว่าคิดอยู่แล้วว่าสักวันมันจะเกิดอุบัติเหตุ
นี่ไงแล้วทีนี้เขาเลยบอกว่าติดต่อไปแล้วนะ
พอมันเป็นข่าวมาแบบนี้นี่พยายามจะเอาแผ่นไม้ใช่ไหม
มาวางแต่มันวางได้เหรอคุณสืบสกุล
ไม่ได้มันก็จะลอยอยู่แบบนี้

แล้วถ้าเกิดไอ้ลอยอย่างนี้ยิ่งอันตรายนะ
คนคิดว่าแบบมันเป็นพื้นใช่ไหม
เหยียบไปแล้วก็จมลงไปร่วงลงไปข้างในอยู่ดีค่ะ

แต่แหมถ้าเกิดว่าคันที่เขาไม่ได้ดูข่าวเขาไม่รู้
เขาต้องตกลงไปเป็นคันที่สองหรือเปล่า

เนี่ยซึ่งเราติดต่อไปที่ผู้รับเหมานะคะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาแท่งแบรีเออร์มาวางกั้นตรงหลุมนี้

นี่เช้านี้คือมันมีผู้รับเหมาเข้ามาทำงานต่อเนื่อง

แต่เรายังไม่เจอหัวหน้าเขา

เราเจอแต่ลูกน้องที่ขับรถ
เขาก็เลยไม่ค่อยกล้าให้สัมภาษณ์เท่าไหร่
อืมงั้นเดี๋ยวต้องรอหัวหน้าใช่ไหม

เราก็ยังไม่เจอผู้หญิงที่ตกลงไปด้วยค่ะ
เพราะหลังจากที่เธอตกลงไปแล้วมีมอเตอร์ไซค์มาช่วยเอาเธอขึ้นมา
เธอไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะเธอก็กลับบ้านไปเลย
ไปถามที่สพหน่อยว่ามีการลงบันทึกประจำวันเอาไว้ไหม
ตำรวจบอกว่าก็ยังไม่มีการมาแจ้งความลงบันทึกประจำวันนะคะ
ถ้าพี่ยังทำไม่เสร็จนะพี่ยังไม่ได้กลบหลุม
พี่ต้องหาอะไรมากั้นทางไว้นะ มาเตือนไว้หน่อย
นี่แหมดิฉันอยากให้ผู้หญิงคนที่ตกลงไปเนี่ย
อยากให้เขาไปลงบันทึกประจำวันอยากให้แจ้งเพราะอะไรอะ
รถอย่างน้อยมันเสียหายแน่แหละ
มันโดนน้ำใช่ไหมแล้วมันก็ร่วงลงไปข้างในนั้นด้วย
มันอาจจะเป็นรอยกระแทกอะไรแบบนี้
อย่างน้อยตำรวจเขาจะได้ให้ผู้รับเหมามารับผิดชอบตรงนี้ด้วย
ตายได้เลยนะคุณนะลองคิดดูถ้าเธอไม่เซล้มลงไปในน้ำนะ
แล้วเธอเซตรงถนนเนี่ยรถคันอื่นมาทับอีกจะเป็นยังไงนะฮะ
ก็ต้องตามต่อแล้วฮะสำหรับเหตุการณ์นี้นะฮะดูผู้รับเหมาด้วย